เชฟเชฟนักกีฬาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

เชฟค่ะตอนนี้เนี่ยพี่ลูกว่าทำภารกิจสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย

ชื่อว่ายำผัดไทยเอาง่ายๆดีกว่า นะ งงไหม พี่ลูกว่ามันจะยำหรือมันจะผัดไทยอะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องทำก่อ น ค่ะ ได้ค่ะส่วนเชัฟอยู่ ตรงนี้ต่ออะไปเตะต่อไปอืมได้ไป ไม่รู้รู้แต่ว่าอยากกินแล้วตอนนี้ ใช่ไหม โอเคไ ด้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เชิญทั้งสองท่านไปทางนู้นเลย ฮะ ผม ผมรอแป๊บนึง เหนื่อย เออ คร บและ
นูต้นแบบที่คุณลูกว่าจะต้องมาประชันฝีมือกับทีมตัวแทนของรายการในวันนี้
มีชื่อว่ายำผัดไทย แล้วการฟาดฟันประชันฝีมือการทำอาหารระหว่างคุณลูกว่ากับตัวแทนของ
รายการในครั้งนี้ชัยชนะจะตกเป็นของใคร ไปชมกันเลยครับ แช่แด นี่ประจำที่ อ่า ครับผมเข้าสู่ขั้นตอนในการ
ที่จะมาแข่งขันกันดีกว่า เพราะว่า เช่นเคย ค่ะ
แข่งขันต้องมีสองฝ่าย เราจะต้องมี

แล้วก็ทำทีเดียวนะ คะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งขั้นตอนนะครับ รวบรัดเลยไปอยู่ หนึ่งขั้นตอน ปกติเราให้ ยี่สิบ นาที แ ต่วันนี้มันง่ายมาก มัน เป็นยำๆเฉยๆ สิบ สิบเริ่มต้นจากการที่เราทำ ค่ะ วัน นี้เท่าไหร่ ห้า นาที ฮะ
นะครับ โดยการที่เอาน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก พริกขี้หนู มะนาว คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติให้ออกเปรี้ยวเผ็ด ค่ะ ค่ะ
ไว้ก่อนถูกครับจากนั้นเราก็พักน้ำยำไว้
เรามาหั่นเต้าหู้แล้วก็หั่นหมูกรอบหั่นถั่วกระจก ค่ะ นะครับ
แล้วจากนั้นเรามาหั่นคณะและหัวปลี
ครับสิบนาที ถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตจับเวลาเลยครับ มาประจำที่ค่ะ

บ่อยไหมครับ เราอยู่โฮมสเตย์บ้านตาชายายสานะคะ

เขามีการเว้นน้ำตาลเอาไว้ไม่ให้ละลาย

องเพลงไปอะไรอย่างงี้ไหมฮะ เออสักหน่อยไหมคนมีความรักมา
จะดูเด็ก ลงไป นิด นึง เออเออเออ เอออันนี้ดูพี่สาด้วยดูพี่สาด้วยอ่า นี่เขาฝั่งนั้นเขาหั่นเต้าหู้ไปแล้วนะคะพี่ ชิมด้วยนะชิมด้วยนะ นี่ ฝั่งนั้นเขายังทำน้ำน้ำยำอยู่เลย
พี่ ใช่ การหั่นเนี่ยนะของพี่สาเนี่ยสุดยอด ขณะนี้นะครับเวลาผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีสามสิบวินาทีนะครับ

คุณพี่สาหั่นเกือบเสร็จหมดแล้วนะฮะ

มันจะต้องเอาไอ้อันนี้ออกก่อนใช่ไหมคะ?
นี่อุ้ยยำแล้ว

เหลือเวลาอีก สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ใช่ครับผม ยี่สิบ

ได้ค่ะ คุณพี่ต้องใส่จานนะคุณพี่
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับผมหมดเวลาฮะยกมือนะครับเย้

ถึงเวลาที่เราจะมาชิมแล้วแต่ที่ขาดไม่ได้ในการชิม
ก็คือคณะกรรมการทั้งหมด ห้า ท่านที่มาจากตัวแทนของชุมชนบ้านคลอง ห้าร้อย แห่งนี้นะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกรรมการด้วย

นี่พร้อมจะชิมไหมคะพร้อมค่ะ
เชิญพี่คนแรกมาเลยฮะ
เราชิมกันทั้งหมดห้าท่านแล้วนะครับ
โดยที่สีแดงเป็นของพี่สา และสีน้ำเงิน เป็นของพี่ลูกว่านะครับ มาก ขำ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญยกครับ

นี่อะ อ่า พี่ ถามเหตุผลกันถามเหตุผลกัน อ๋อ

โอเค เอกฉันท์มากเลยอะ โอเค

ชอบจังเลย

รอ ด้วย รอ ด้วย มีความสุข อ้าวพี่ลูกว่า เดี๋ยว

แดงขนร้อยแดงขนร้อย